ไปว่าทีมแพทย์ของพี่ตูนเนี่ยเขาต้องการให้พี่ตูนพักรักษาตัวนะคะ
เนื่องจากพบว่าพี่ตูนมีอาการบาดเจ็บ
บริเวณกล้ามเนื้อขาก็คือพูดง่ายก็คือกล้ามเนื้อขาอักเสบนั่นแหละนะคะ
วันแรกของการพักฟื้นร่างกายพี่ตูนยังเก็บตัวเงียบนะคะ
อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีริขันธ์
โดยไม่มีการนำอุปกรณ์เช่นรถลายสดออกมาทำกิจกรรมแต่อย่างใดนะคะ
ที่ตั้งอยู่บริเวณชายทะเลบ้านหนองเสม็ด
ซึ่งคาดว่าคุณพ่อคุณแม่ของตูนจะเข้าพักนั้นถูกปิดเงียบ

พร้อมด้วยนายกฤษณากลิ่นน้อยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลบางสะพาน
และได้รับคำยืนยันว่าครอบครัวเนี่ยได้เข้ามาที่บ้านพักประมาณสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ทั้งนี้ชาวบ้านได้รวบรวมเงินบริจาคกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เพื่อรอมอบให้กับพี่ตูนในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ
ส่วนกำลังใจไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะท่วมท้นส่งมาจากทั่วทุกสารทิศเลย
ดูอย่างชาวบ้านที่จังหวัดชุมพรรายนี้ค่ะชื่อนาย สุภานัทสุทธิกรนะคะ
เจ้าของรถแบ็คโฮลรับจ้างได้นำรถของตัวเองพร้อมกับครอบครัว
มารอให้กำลังใจพี่ตูนและรวมเงินจำนวนหนึ่งมามอบให้
พร้อมกับติดผ้าขาวซึ่งเขียนด้วยลายมือของตัวเอง
ด้วยข้อความว่าให้พี่ตูนสู้และยกให้พี่ตูนเป็นยอดคน
ที่พี่ตูนเองเป็นนักร้องที่ไม่สามารถหาเงินทองได้ง่าย
โดยไม่ต้องตรากตรำขออภัยนะคะ
พี่ตูนเป็นนักร้องสามารถหาเงินทองได้ง่าย
โดยไม่ต้องตรากตำออกมาวิ่งหาเงินขนาดนี้
ขอกราบน้ำใจอันประเสริฐและขอให้พี่ตูนหายจากบาดเจ็บในครั้งนี้โดยเร็วค่ะ
ปินอะอยู่สบายอยู่แล้วใช่ไหมรายได้เยอะแยะมหาศาลอยู่แล้วแล้วต้องมามันเหนื่อยอะเราเดินสองกิโลเนี่ยเราก็ก็เหนื่อยแล้วอะแต่นี่พี่ตูนวิ่งสองพันกว่ากิโล มันมันมันเหมือนที่ผมเขียนว่าเราเรากราบน้ำใจเขาได้ไง ใช่